คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้หน่อยนะคะเป็นที่น่าสับสนมากว่าตกลงผู้ชายคนนี้เสียชีวิตจากอะไรกันแน่
ตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะถูกลวงมาฆ่าชิงทรัพย์แต่ทีนี้ข้อมูลล่าสุดที่เราได้มาจากกล้องหน้ารถที่เปิดทิ้งเอาไว้ตลอด
มันแย้งกันค่ะมันบอกตรงกันข้ามเพราะมันไม่มีอะไรผิดปกติเลย
เล่าให้ฟังก่อนนะคะตำรวจสภประทายพร้อมกับกู้ภัยฮุกสามหนึ่ง
จังหวัดนครราชศรีมาพอได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่นี่ค่ะ
ไปเจอฟอร์จูเนอร์สีดำทะเบียนสองกไก่ทถุงเก้าสองแปดสี่กรุงเทพ
อยู่ใต้ต้นไม้ข้างรั้วหน้าที่ว่าการอำเภอประทาย
ในรถเนี่ยพบศพนายนรงปักการโรวัยห้าสิบสี่ปีเจ้าหน้าที่สหกรณ์การเกษตร
คว่ำหน้าเสียชีวิตที่เบาะนั่งด้านผู้โดยสารต่อหน้า
ลำคอเขียวช้ำเหมือนถูกรัดทรัพย์สินผู้ตายหายไปหลายรายการ
กู้ภัยก็นำร่างส่งโรงพยาบาลประทายชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ตรวจสอบเบื้องต้นนายนรงคนนี้หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์แล้วค่ะ
ญาติญาติโพสต์ข้อความแจ้งประกาศตามหาคนหายในสื่อสังคมออนไลน์
แล้วสุดท้ายก็มาพบเป็นศพในวันนี้ตำรวจก็เลยตั้งประเด็นว่าน่าจะถูกล่อลวงมาฆ่าชิงทรัพย์
เพราะจากการสืบสวนเบื้องต้นรู้มาว่านายนรงผู้ตายเนี่ยเขามีการปล่อยเงินกู้นอกระบบด้วย
ตำรวจก็เลยว่าเดี๋ยวจะต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบอีกครั้ง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมาบอกว่า
หลังจากที่ตำรวจสพประทายตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเนี่ย
ไปดูกล้องหน้ารถที่เขาติดเอาไว้คือเขาเปิดทิ้งเอาไว้ตลอดไง
ก็เลยไปเปิดกล้องหน้ารถดูปรากฏว่าไม่เจอสิ่งผิดปกติเลยค่ะ
มีบันทึกภาพคนวิ่งออกกำลังกายแถมยังได้ยินเสียงผู้ตายนอนกรนอยู่ในรถด้วย
ตรวจร่างกายเบื้องต้นก็ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
ข้าวของในรถไม่ได้ศูนย์หาย งงล่ะทีเนี้ย
ไหนบอกว่าลำคอมีรอยเขียวช้ำเหมือนถูกรัด แล้วก็บอกว่าทรัพย์สินของผู้ตายหายไปหลายรายการ
แต่ในรถของไม่หายอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันย้อนแย้งกันยังไงบ้าง
ถามญาติญาติญาติก็บอกว่านายนรงผู้ตายเนี่ยมีโรคประจำตัวคือความดันโลหิตสูง
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะหรือจะเป็นอาการกำเริบโรคกำเริบจนเสียชีวิต
เพราะว่ากล้องหน้ารถมันได้ยินเสียงผู้ตายนอนกรนอยู่ไงแปลว่าเขาก็ยังมีชีวิตอยู่
อันนี้สุดท้ายแล้วเลยต้องรอหวังพึ่งผลชนะสูตรศพการเสียชีวิตที่ชัดเจนจากทีมแพทย์นะคะ
เมืองต้นญาติญาติก็บอกว่ามารอรับศพแล้วล่ะแต่อยากรู้ผลมากกว่าว่าสรุปแล้ว
นายนรงเสียชีวิตจากอะไรกันแน่